แต่เดี๋ยวมันไม่ยกมือไหว้ฉัน

ครับผม นี่นี่มึงเศร้าจริงเหรอ นี่มึงเศร้าจริงเหรอ

รายการสดอยู่ ก็เขาก็เสียใจดิเขาเลิกกับ นี่เศร้าจริงหรือเปล่าเนี่ย

นี่มึงเศร้าจริงเหรอ ผมว่าพี่มด เออเออเออ